ลักษณะลวดลายที่ช่างสร้างสรรค์จากแม่พิมพ์หินสบู่จะเป็นลวดลายไทยเพื่อใช้ในงานประดับตกแต่งหัวโขนงานประดับลายปิดทอง
ซึ่งสิ่งสำคัญของลวดลายคือช่างจะต้องสร้างลายให้มีลักษณะที่สมมาตรทั้งซ้ายและขวามีเส้นที่คมชัดเมื่อนำไปแกะก็จะมีขนาดตามจริงเท่ากับที่ได้ร่างแบบไว้
ซึ่งช่างจะใช้วิธีการวางกระดาษไขที่ร่างไว้ประกบกับหินสบู่แล้วใช้เหล็กจานในการกดร่างเส้น
สำหรับช่างที่มีความชำนาญจะร่างเส้นสดด้วยเหล็กจานลงบนหินสบู่ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ